แต่ว่าก่อนที่จะหิวก่อนที่เราจะมีอาหารอร่อยมาเสิร์ฟ
เดี๋ยวเราไปยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์ที่จังหวัดนครราชศรีมากันหน่อยนะคะ
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง
เพราะว่าเราต้อนรับสมาชิกใหม่เป็นลูกลิงคอมมอนมาโมเศสค่ะ

ไม่รู้ว่าคลอดออกมาร้องอูแวะหรือร้องเจี๊ยกคุณปกติ
ลิงไงลูกลิง เดี๋ยวเราให้ดูใกล้นะ
โอ้ยน่ารักจังเลยนี่คุณเห็นไหมที่

อาจจะบังอยู่ถ้าไม่วงไว้นี่แทบไม่เห็นจริง
ใช่เพราะว่าเขาตัวเล็กมากเลยค่ะ
ที่สวนสัตว์นครราชศรีมาตำบลชายมงคลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เปิดตัวความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกลิงมาโมเศสหูขาวนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นลิงที่เล็กที่สุดในโลก
มีหางยาวด้วยหากินกลางวันกินผลไม้เป็นอาหาร
ลิงมาโมเศสเป็นลิงที่มีน้ำหนักประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย กรัมเท่านั้นเอง
ยังไม่ถึงโลเลยไม่ถึงโลเลยคุณ
สมาชิกใหม่ของสวนสัตว์เพิ่งลืมตาดูโลกมาเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
แต่ตอนนี้เรายังไม่ทราบเพศของลูกลิงตัวใหม่
เพราะว่ายังคงเกาะติดคุณแม่อยู่ติดอยู่ที่หลังแม่ตลอดเวลาแบบนี้นะจ๊ะ
ซึ่งนักท่องเที่ยวก็สามารถเข้าชมความน่ารักน่าชังของลูกลิงเกิดใหม่
อย่างใกล้ชิดได้แล้วนะคะคุณผู้ชม
และก็ต้องบอกว่าลูกลิงตัวนี้เป็นลูกลิงตัวที่สองนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งจะเกิดใหม่เมื่อเดือนมกราคมหนึ่งตัว

และก็มีผู้ปกครองที่พาบุตรหลานมาท่องเที่ยว
ชมวิถีชีวิตของสัตว์ป่ากันคึกคักเลย
โดยเฉพาะช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดยาวนั่นเองนะคะ
รวมถึงเปิดให้คณะนักเรียนมาทัศนศึกษาที่นี่กันได้ด้วย
ใครที่อยากมาสัมผัสวิถีชีวิตของสัตว์
แล้วก็มาชมลูกลิงคอมม่อนมาโมเศสที่เพิ่งเกิดใหม่ตัวนี้
มากันได้เลยสวนสัตว์นครราชศรีมาเปิดทุกวัน
ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
หรือว่าโทรไปที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยนะคะ
ถ้าจะเข้าชมเป็นหมู่คณะก็ติดต่อล่วงหน้าไปกันได้เลยจ้า
หยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ดีนะ

เพราะว่าเด็กเนี่ยเวลาเขาไปดูสัตว์เนี่ย
เขาจะได้เปิดประสบการณ์เปิดโลกกระทัดใหม่นะ
เขาบอกว่าประสบการณ์มันสำคัญมาก
สำหรับการเรียนรู้การเติบโตของเด็กนะ

เดี๋ยวดิฉันจะตั้งชื่อให้ลูกลิงตัวนี้

ชนะ

ก็เขาบอกว่านึกถึงอะไรก็ให้ตั้งชื่อแบบสิ่งนั้นออกมา

หมามุ้ยอันนี้